เมื่อคืนนี้ประมาณสักสองทุ่มครึ่งฮะ
ตู่ยึดที่หน้าจอทีวีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยึดเพื่อมีการแถลงการอย่างเป็นทางการว่า
ชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้ คือท่านบอกคุยกันแล้วคุยกันเป็นที่รู้เรื่องของทุกฝ่ายแล้ว พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วหนึ่งพฤศจิกาที่จะถึงนี้จะมีการเปิดประเทศรอรับนักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวมายังไง
มาโดยไม่ต้องมีการกักตัวอันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
สำหรับคนที่มีการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วและมาจากประเทศที่เรา
เราคือประเทศไทยกำหนดว่าคนที่จะมาจากปลายทางเนี่ย
ต้องเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงต่ำคือ
ประเทศเขาวัคซีนเนี่ยครบถ้วนแล้วเขาถึงจะมาแบบที่ว่านี้
แบบเปิดประเทศได้ยกตัวอย่างอย่างน้อยสิบประเทศ
ยกตัวอย่างคืออังกฤษซิงคโปร์เยอรมนีจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกา
อันนี้ส่วนหนึ่ง หนึ่งพฤศจิกายนจะมีการเปิดประเทศ
กลับมาให้การท่องเที่ยวเนี่ยคึกคักอีกครั้งหนึ่งฮะ
ส่วนหนึ่งธันวาคมหนึ่งธันวาคมจะเปิดให้กินดื่ม
ฟังให้ดี คอแห้งยังหนึ่งธันวาคมจะเปิดให้กินดื่มในร้านอาหารได้อืม
เพราะฉะนั้นเทคผับอาจจะได้กลับมาเปิดอย่างเป็นทางการอีกที
นักดนตรีนักร้องนักเต้นทั้งหลายจะได้กลับมามีงานอีกครั้งหนึ่ง

ในเบื้องต้น เราเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ
ที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัว
ไว้ที่อย่างน้อย สิบ ประเทศ
ซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่น อังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมนี จีน และอเมริกา
โดยเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีก
ภายในวันที่หนึ่งธันวาคมและหลังจากนั้น

เราจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอย่างกว้างขวาง
จากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ เรายังคงให้การต้อนรับเข้าประเทศไทย แต่ยังจำเป็นต้องมีการกักตัว
เงื่อนไขและข้อกำหนด
พร้อมกันนี้ภายในวันที่หนึ่งธันวาคม
เราจะเริ่มพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ
และสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้
นี่ข่าวใหญ่ไหมโอ้โหใช้คำว่าโคตรเลยดีกว่า ใหญ่มากนะ ค่ะ
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากที่ประเทศไทยจะมีการเปิดประเทศ

และเท่าที่เวลาจะเหลือเนี่ยเอานับพฤศจิกาก็ได้

อีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
ในการบริหารจัดการรับมือกับสถานการณ์โควิด
ก็นับไปตั้งแต่พฤศจิกายนพฤษภาคมที่ผ่านมา

อย่างน้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านโดส
ฉีดให้กับคนไทยเท่ากับว่าจะเป็นการสร้างภูมิ

โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย

กับการเตรียมเปิดประเทศอย่างเป็นทางการอีกทีฮะ
แต่มีอีกคนนึงพี่หนูหริ่งหรือบอกกรลายจุด

คือก่อนหน้าที่จะมีการแถลงข่าวสองทุ่มครึ่งเนี่ย

พี่สมบัติบอกว่าอย่าเสียเวลาเปิดดูเลย
อย่าเสียเวลาลุ้นเลย ไม่มีค่าหรอก
อย่าเสียเวลาลุ้นเลยแกไม่ลาออกแน่
คือเอ้าเฮ้ยแถลงลาออกเหรอแต่แรก

คือเมื่อวานเดากันว่า หนึ่ง ลาออก

มาหาผมมีคนมาถามบอกว่าจะยุบสภาหรือเปล่า
ผมก็วิเคราะห์ไปตามแบบนักข่าวกันบอก
มันยังไม่มีข้อขัดแย้งเกี่ยวข้องกับ ที่รัฐสภาขัดแย้งกัน
ไม่น่าจะใช่ก็น่าจะนั่นแหละเปิดประเทศก็เป็นอย่างนั้นจริง
ใช่ไหมฮะพี่หนูหลิ่งเนี่ยโพสต์ดักคอไว้ล่วงหน้าแล้ว
อย่าเสียเวลาลุ้นเลยแกไม่ออกแน่นอนฮะ
แต่มีอีกคนนึงหลังจากการแถลงไปเรียบร้อยแล้ว

อีกคนหนึ่งอดีตนายกทักษิณชินวัตรหรือโท นี่วูดซัม นี่

เจ็ดปีพังขออีกห้าปีคงพินาศ
โอ้โหคงปังนะฮะปังปีนาศ
บอกถ้าฟัง สิบห้า นาทีมีแต่น้ำ
รับรองว่าเดี๋ยวคืนนี้เจอกันแบบสองทุ่มตรง

พี่โทนี่วูดซ่ำจะพูดในกลุ่มแคร์
ก็จะมีคนในกลุ่มแคร์ที่เป็นคนที่
อยู่ในสังคมไทยคนเก่งด้วยนะ
ก็จะมีการพูดอย่างเป็นทางการคืนนี้

ก็นั่นแหละค่ะ ก็ได้เห็นบรรยากาศ

คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยหลังจากที่พลเอกประยุทธ์
หรือว่าลุงตู่มีการแถลงออกไปแล้วนะคะ
ตอนนี้อันดับหนึ่งก็ยังเป็นแฮชแท็กที่ขึ้นว่า

เอาสองมุมค่ะนะคะสองมุมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือก็วิพากษ์วิจารณ์นะ
เรื่องของการเปิดประเทศท่านพร้อมแล้วจริงเหรอ?
เรื่องการจัดหาวัคซีนท่านทำได้ดีจริงเหรอ?
แล้วก็เรื่องของอนาคตของประเทศไทย
นี่วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงเรื่องของเดี๋ยวนะ
ออกมาอ่านแถลงการหรือท่องแถลงการให้กับคนไทยฟัง
แหมก็ช่างจับอาการจับสังเกตกันนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่านี่
ถ้ารัฐพร้อมจะเปิดประเทศให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ก็ควรคืนเสรีภาพให้คนไทย
แต่ทำไมถึงยังไม่ยกเลิกเคอร์ฟิลล์
และมาตรการพรกรฉุกเฉิน
อ่านะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติน่าจะกลัวไทย
เพราะเรายังมีคนติดเยอะแยะ
อันนี้อ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตให้ฟังในทวิตเตอร์นะคะ
คือคุณเปิดประเทศแล้วนักศึกษาล่ะเมื่อไหร่จะเปิดเรียนได้
ตอนนี้ยังไม่ได้ไฟเซอร์ครบเลย
เอาอะไรมาเปิดก่อนนะคะ
บางคนถึงขั้นบอกว่าชวนกันสวดมนต์ป้องกันเถอะ

อ่าทีนี้นอกจากในทวิตเตอร์ที่ร้อนแรงแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมโพสต์แบบนี้เลยนะคะ
แต่ปิดคอมเมนต์ลุงตู่ใจบาง
คือหลังจากที่แถลงแล้ว ชาวเน็ตก็บอกเอาเปิดสิ เปิดคอมเมนต์สิ เปิดคอนเมนต์เออเขาบอกว่าก่อน ครับ
เปิดประเทศเปิดคอมเมนต์ก่อน โอ้ยอย่าถ้า ต้องการความ บันเทิงต้องเปิดคอมเมนต์ครับ แต่ไม่เปิด ทีนี้ทำไงรู้ไหมพี่ต้นพี่เบิร์ต เขาไม่
คอมเมนต์ไม่เป็นไรก็เลยเนี่ยแชร์ทั้งโพสต์ของลุงตู่เนี่ยแชร์เลย
อะ ชิหายล่ะ

ไม่กักตัวในประเทศก็ควรกลับภูมิลำเนาโดยที่ไม่กักตัวเช่นกัน

ดันปิดกั้นซะงั้นนะคะ
บางคนแต่มีบางคนนะก็เห็นด้วย
ในมุมที่นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้พูด

ท่านทำงานอย่างหนักแล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะว่า
กับการดูแลสุขภาพควบคู่กับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยจะทำยังไง ที่จะเวทน้ำหนักให้ไม่เกิดความเสียหายมากกว่านี้นะคะบางคนก็บอกว่านี่เป็นเรื่องเดียวที่เห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ค่ะ ครับ
นี่เป็นสิ่งเดียวที่เห็นด้วยกับความคิดของนายก

การบินถ้าผ่านก็สามารถมาไทยได้
หลายประเทศที่เจริญแล้วเขาก็ทำกันเพราะมันกระทบกับธุรกิจ อืม อืม
นี่นะคะเป็นมุมที่ชาวเน็ตเขาสะท้อนออกมา
ใช่ครับ ในมุมวิทยาศาสตร์ว่ากันไปแล้วนะครับ
เกี่ยวกับความเห็นว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง